ไปที่กาญจนบุรีกันหน่อยค่ะ มีคนไปเจอรถกระบะคันหนึ่งสภาพเป็นแบบว่า
แต่ว่าท้ายรถเกยอยู่ที่ฝั่งประตูฝั่งซ้ายมีเลือด
ลอยไปกับน้ำสี่ร้อยเมตรแล้ว

เพราะดีนะช่วยขึ้นมาได้

หลายคนบอกโอ้โหประสบอุบัติเหตุแน่เลย
เปล่านะคะเขาตั้งใจฆ่าตัวตายค่ะ

นี่ตกใจกันไปหมดเลยนะคะ
มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิต้องช่วยกันดึงตัวผู้หญิงวัยสามสิบสี่ปี

มีภาพตอนที่เขาดึงร่างเธอขึ้นมาไหม
นี่กู้ภัยเจอตัวแล้วดึงร่างเธอขึ้นมา

ช่วยกันดึงร่างเธอขึ้นมาจากคลองชลประธานริมถนนหนองตะบงหนองเสือค่ะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะลักษณะเหมือนประสบอุบัติเหตุตกลงไปในคลอง
แล้วก็เห็นว่าคนขับเนี่ยกระโดดลงคลองไปแล้วนะคะ

สภาพรถกระบะก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลย
ชาวบ้านที่เห็นในการเขาเล่าบอกว่าเห็นกระบะคันนี้ขับพุ่งลงไปในคลองชนรับประทาน
ไกลนั่นน่ะคือท้ายยังคาอยู่ที่ฝั่ง
แต่หัวเนี่ยพุ่งเหลาลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เห็นคนขับ
ปีนออกมาจากรถแล้วไปนั่งริมถนนแป๊บหนึ่งก่อน
ก่อนที่เธอจะตัดสินใจกระโดดลงไปในคลองชน
ประธานเหมือนคนพยายามจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ลอยไปตามน้ำไกลกว่าสี่ร้อยเมตรอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามหาจนเจอตัวแล้วก็นำตัวขึ้นฝั่งได้สำเร็จ
เห็นว่าตามร่างกายนี่บาดแผลเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
ได้คุยกับพี่สะพ้ายของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ที่เขามาที่ที่เกิดเหตุเขาให้ข้อมูลบอกว่า ช่วงบ่าย
หลานหลานก็คือลูกชายของผู้หญิงคนนี้แหละ อืม
โทรมาบอกว่าแม่ทะเลาะกับพ่อ แต่ไม่ได้บอกว่าทะเลาะเรื่องอะไร
บอกแม่ทะเลาะกับพ่อแล้วแม่โกรธมากขับกระบะออกไปข้างนอก
ตามหาตัวไม่เจอเลยครับแล้วลุงลุงก็คือพี่ชายของฝ่ายหญิงนี่แหละ
ลุงก็พยายามขับรถออกตระเวนหา
มารู้ว่าแม่เนี่ยขับรถประสบอุบัติเหตุ
รถจะพุ่งลงคลองแบบนี้ค่ะ
ลูกชายเขาโทรมาแจ้งกับพี่ชายเขาคือแฟนแฟนเนี่ยค่ะ
โทรมาแจ้งว่าเออเหมือนแม่แม่ทะเลาะกับป๊าหรือเปล่าไม่รู้แม่โมโหอะไร

แล้วทางลุงเขาก็เลยขับรถหาอยู่ในเมืองเผื่อว่าจะเจอกัน
แล้วก็ไม่เจอแล้วก็มารู้อีกทีเนี่ยค่ะว่าใช่ค่ะตกน้ำแล้ว

เขายังอยู่ที่โรงพยาบาลท่าม่วงอะค่ะเขาไปดูอาการกันอยู่

น่าจะค่ะพอแยกมาดูรถก่อน

พี่ติ เราส่งพี่ติไปคุยนะคะ

ส่งพิติไปที่จุดเกิดเหตุหน่อย
เขาบอกว่าบนพื้นถนนไม่มีรอยเบรกเลยค่ะพี่อุ๋ย
ถ้าประสบอุบัติเหตุจริงมันคงจะต้องเบรกกันบ้างอะไรกันบ้าง

แต่มีรอยล้อรถแหวกพงหญ้าจากริมถนนลงไปที่คลองชลประธาน
แล้วก็มีรอยต้นไม้หักจากการถูกชนด้วย
ไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดตรงสี่แยกข้ามหนองแจงนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
นี่ค่ะจะเห็นรถกระบะเนี่ยขับผ่านแยกตรงนี้ไป
แล้วเวลาต่อมาก็ไปคาอยู่ที่ริมคลองอะนะคะ

ซึ่งเป็นบ้านของผู้หญิงคนขับกระบะค่ะ
เนี่ยไปคุยหน่อยไปคุยกับสามีหน่อย
ว่าหลานโทรมาบอกแม่กับพ่อทะเลาะกัน
จะไปคุยกับสามีเอ้าสามีไม่อยู่อะค่ะ
เลยต้องคุยจากชาวบ้านคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็อยู่กินกับสามีที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณปีกว่าแล้วล่ะ
ทั้งคู่ทำงานอยู่โรงน้ำแข็งที่เดียวกัน
ที่ผ่านมาก็เห็นทะเลาะกันประจำเลยแหละทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่เคยรุนแรงนะ
ถ้ามีปากเสียงกันหนักหน่อยเนี่ยฝ่ายหญิงจะพาลูกออกไปจากบ้าน
เห็นว่าฝ่ายหญิงค่อนข้างขี้หึงระแวงว่าสามีจะไปมีผู้หญิงคนใหม่
เมื่อวานก็เห็นลูกของบ้านนี้ปั่นจักรยานตามหาแม่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แล้วก็เลยไปดูรถกระบะที่จอดดับเครื่องอยู่หน้าบ้าน
เปิดประตูอ้าวก็เห็นอยู่นี่นะเห็นอยู่ในรถเธอไปดูปรากฏอุ้ย
เห็นนอนน้ำลายฟูมปากอยู่ในรถค่ะพี่อุ๋ย ก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่พอผู้หญิงคนนี้ได้สติปุ๊บก็บอกไม่เอาไม่ไปแล้วก็ปิดประตูรถขับออกไปเลย
แล้วก็ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นลูกชายพยายามปั่นจักรยานตามแม่แต่ตามไม่ทันนะคะ
จนเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหเจอตอนน้ำลายฟูมปากในรถว่าตกใจแล้ว
นี่มารู้ว่าขับรถจะพุ่งตกคลองนี่น่าตกใจกว่าอีก
ที่ผ่านมาก็เคยเตือนนะในฐานะเพื่อนบ้านในฐานะคนรู้จักกันอะเนาะ
ก็เตือนผู้หญิงฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าเอออย่าคิดมากเรื่องผัวเลย
เรื่องผัวไปมีคนใหม่อะไรยังไงอะ คือเขาทำงานที่เดียวกัน
เออ สองคนนี้ แฟนเขากับแฟนก็ทำงานที่เดียวกัน
ไปทำงานก็ไปพร้อมกันเวลากลับก็กลับพร้อมกัน
แล้วแฟนจะเอาเวลาไหนไปมีผู้หญิงอื่นน่ะ อืม
คือเขาหนีอะเมื่อวานเราก็ว่าเออเราก็เสียใจว่า มันไม่น่าทำแบบน้ำใจแบบลูกขนาดนั้นอะ
ลูกก็วิ่งหาแบบมันก็จะร้องตั้งแต่ที่มันเปิดประตูรถเจอแม่มันแล้วอะ
แล้วเมื่อวานเราสงสารใจเด็กนะ
นั่งร้องไห้มันสติแตกเลยนะพี่เตือนเขามาเยอะแล้วนะ
เขาบอกว่าเห็นไหมเรื่องที่ว่าผัวเป็นอย่างนี้ถามว่าเคยเห็นไหม
มันก็บอกมันไม่แน่ใจ เราก็เอออย่าคิดมาก
มันก็คิดตลอดว่าทำกันมาขนาดนี้แล้วทำไมจะต้องมีเรื่อง
เราก็มองดูว่า น้องผู้ชายมันก็มันไม่ได้อะไรถึงเวลา
มันกลับบ้านพร้อมกันอะ คุยกับชาวบ้านเสร็จพี่ติก็ไม่ยอมกลับนะพี่อุ๋ย
ครับจะไปตามหาฝั่งสามีให้เจอให้ได้อ่าเจอด้วยเจอใช่ไหม
เจอนี่ไงเจอแล้วนี่ ค่ำๆเย็นๆหน่อยแต่ก็เจอนะ
เราก็เลยถามว่านี่คุณรู้เรื่องหรือยังเนี่ย
ภรรยาคุณขับรถจะแบบตกคลองกระโดดลงคลองจะฆ่าตัวตายเลยนะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตัวเขาเนี่ยขับรถส่งน้ำแข็งส่วนแฟนจะอยู่ที่โรงน้ำแข็ง
ที่ผ่านมาเนี่ยแฟนชอบระแวงคิดว่าเขาไปมีผู้หญิงคนอื่น

ผมก็เคยบอกเขาไปแล้วนะว่าไม่มีผมไม่มีคนอื่นเลยจริง

เมื่อวานก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกผมไปทำงานตามปกติ
นี่ก็เพิ่งมารู้ว่าเมียผมจะขับรถลงคลอง
โชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมากมีแค่คิ้วขวาแตกเย็บไปสิบเข็ม
ผมถามเมียว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกผมว่าวูบหลับตอนขับรถ
ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วที่มีคนบอกว่าเธอตั้งใจกระโดดลงไปในคลองอะไรยังไง
เขาบอกว่าพอเปิดประตูรถออกมันก็ตกลงไปในน้ำเลย
เพราะว่ามันลื่นจากที่รถมันเปียกน้ำไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายเลย
วันที่เกิดเหตุมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ครับแต่เขาเป็นคนที่ชอบระแวง

ว่าผมชอบมีคนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
แต่จริงผมไม่เคยมีไม่เคยทำเลย
แล้วอะไรที่มันทำให้เขาระแวงเราเคยไปมีกึ้งมีกิ๊กไหม?

ไม่เคยมีไม่เคยจับได้เลยไม่เคยไม่เคยทำเลย
ให้เขาเลิกขี้ระแวงเราเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมีปัญหากับเราอีกตรงนี้เรา มันก็ต้องต้องคุยกันตกลงกันใหม่ ใช่ครับ ต้องเคลียร์กันใหม่ต้องคุยกันใหม่ ตกลงกันใหม่ เขาบอก
เมียไม่เคยจับได้เลย ที่ไม่เคยจับได้เลยเพราะเขาไม่มีไงก็เขาบอกแล้วว่าเขา วันที่ อ่า
ไม่มี อะ ล่าสุดของล่าสุดค่ะพี่อุ๋ย เห็นบอกว่าเคลียร์กันแล้วนะคะ ฝ่ายภร

นี้ขึ้นอีกเพราะว่ารถเสียหายตอนนี้ปรับความเข้าใจกันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ